เอามาดูกรณีที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนมกราคมค่ะ
พริตตี้สาวนะคะตั้งคันได้สี่เดือน
นวดที่ร้านนวดแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
หลังจากนั้นกลับบ้านมาไม่สบายป่วย
และกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราเลยนะคะ
ล่าสุดลูกเสียชีวิตแล้ว
ส่วนเรื่องของการเยียวยารักษา
คือตกลงกันไว้กับทางร้านเนี่ยสามแสนบาท
แต่ร้านจ่ายมาสองครั้งครั้งละสองหมื่นบาท

แล้วก็ไม่ได้ติดตามไม่ได้ติดต่อกลับมาอีกเลยนะคะ

เดี๋ยวหลังจากนี้ถ้าไม่คืบหน้ามากกว่านี้เนี่ย
จะถึงกองปราบแน่นอนนะคะ
กรณีนี้คือนางสาววิราวัลเกรดเกษี
อายุยี่สิบหกปีเป็นพริตตี้สาวที่กำลังท้อง
ช่วงที่ท้องและไปใช้บริการนวดเท้า
ที่ร้านในห้างสรรพสินค้าชื่อดังแห่งหนึ่ง
ตอนนั้นท้องได้หกเดือนนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นต้นมกราคมที่ผ่านมา
หลังจากนั้นช็อกหมดสติขณะที่นวด

ระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาลสามครั้ง
ถูกปั๊มหัวใจกลับมาหายใจได้
แต่ขาดอากาศไปเลี้ยงสมองเป็นเวลานาน
ต้องมีสภาพไม่ต่างจากเจ้าหญิงนิทรานะคะ
ยังคงต้องใช้เครื่องดูดลูกออกจากคัน

และคนไข้นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชน
สิทธิ์ประกันสังคมอยู่หลายเดือน
ญาติรับตัวคนไข้ออกมาจากโรงพยาบาล

อยู่แถวถนนศรีปิงเมืองในตัวเมืองเชียงใหม่
โดยให้อาหารทางสายยางต่อเนื่องเป็นเจ้าหญิงนิทรา
หลังจากเวลาผ่านมาร่วมหกเดือนแล้ว

และการดำเนินคดีกับทางร้านครอบครัว
บอกว่ามันไม่มีความคืบหน้า
ล่าสุดสายที่ผ่านมา
นายชัยวัดคำยาอายุห้าสิบสี่ปีนะ
ของพริตตี้สาวที่กำลังนอนป่วยอยู่เนี่ย

พร้อมกับคู่กรณีที่สพภูพิงราชนิเวศ
จากนั้นเข้าห้องเจรจาค่ะ
มีพันธุ์ตำรวจโทอเนกชัยวงศ์

หัวหน้างานสอบสวนสพภูพิงราชนิเวศ
เป็นคนกลางในการเจรจาระหว่างครอบครัว
ของพริตตี้สาวและทางร้านนวดนะคะ
ภายหลังจากมีการเจรจานายชัยวัด
น้าของพริตตี้สาวเนี่ยบอกว่า
เรียกร้องค่าเสียหายไปทั้งหมดสามแสนก่อนหน้านี้

ทางคู่กรณีชดใช้มาแล้วสองครั้ง

แต่ว่ามันยังขาดอยู่นะ

เอาไปเป็นค่ารักษาพยาบาลให้กับหลานสาวทั้งหมด

เราต้องการให้เขาช่วยทางครอบครัวของน้องวิลาวัน
ทางแม่เขาคุณแม่เขาเป็นพี่สาวผมนี่แหละ
แล้วก็หลานลูกลูกชายของของวิลาวัน
ถ้าเกิดตกลงได้ก็ขอค่าทำขวัญค่าน้ำนมเขาอีกสามแสน
แต่ยังตกลงไม่ได้ ตกลงไม่ได้นี่คือเขายังไม่มีการจ่ายของ
ยังไม่มีการจ่าย ไอ้เงินที่เราเรียกร้องไม่มีการจ่าย
แต่สองหมื่นเนี่ยก็ให้มาแล้ว แล้ววันนี้ให้เท่าไหร่ สองหมื่น
ถ้าเริ่มจะคุยกันรู้เรื่อง แล้วก็รอรอบต่อไปรอตำรวจเลือกเจรจาอีกทีเราจะตกลงยังไงแต่น่าจะ
คุณน้ายังบอกเพิ่มเติมนะคะบอกว่าตอนนี้ถ้ามันไม่มีความคืบหน้า
ทั้งด้านคดีและการเยียวยาในส่วนที่เหลือเนี่ย

ไปยื่นเรื่องต่อกองบังคับการปราบราม
เพื่อให้ช่วยเหลือต่อไป
ขณะเดียวกันวันนี้นะคะนายธวัชเจียรันพันมา
เจ้าหน้าที่นิติกรสำนักงานยุติธรรมจังหวัดเชียงใหม่
เข้ามาพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับการเยียวยาชดใช้ค่าเสียหายในทางมนุษยธรรม
ซึ่งทางยุติธรรมจังหวัดจะมอบเงินเป็นค่าเยียวยาให้จำนวนหนึ่งเพิ่มเติมค่ะ